คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เนี่ยเราเล่าข่าวกันไป
เป็นคลิปของน้องนักเรียนหญิงสองคน
ที่ไปช่วยสุนัขถูกรถชนกลางถนนที่สี่แยกสงขลาเลยนะคะ
แล้วก็คนก็ชื่นชมถึงความน่ารักใจดีของน้องทั้งสองคน
น้องเขาบอกว่าจริงแล้วก็ไม่ได้มีเงิน
จะช่วยพาน้องหมาไปโรงพยาบาล

ใช่ค่ะแต่เห็นแล้วทนไม่ได้จริง
คือช่วยไว้ก่อนอะน้องเขาก็เนี่ย

น้องเขาก็ข้ามถนนมาช่วย อุ้มไปใช่ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะยื้อชีวิตน้องหมาไม่ได้
แต่น้องได้รับเสียงชื่นชมเยอะมาก
เป็นนางฟ้าในชุดนักเรียน
แล้วต้องบอกว่าทางโรงเรียนของน้องก็ชื่นชม
แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยมหิดลก็ชื่นชมให้ทุนการศึกษาด้วย
บอกว่าถ้าน้องอยากจะเรียนเรื่องของการเป็นสัตวแพทย์
เพราะว่าน้องเขาไปช่วยสุนัขช่วยสัตว์
เขาบอกมีทุนให้เรียนเลยนะ
เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวรายละเอียดเรื่องของทุนการศึกษาอย่างเป็นทางการ
คือภาพนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณสี่โมงกว่า
เกือบห้าโมงเย็นนะคะสิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมา
แล้วก็มีคนไปโพสต์ภาพคลิปนี้ในโลกออนไลน์
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสอง
ไปพูดคุยกับน้องทั้งสองคนนะคะ
น้องทั้งสองคนคือนางสาววรรณภามานการอายุ สิบห้า ปีหรือน้องแอ๋ม

และนางสาวออนนารีจันทรยกหรือน้องแอลอายุสิบหกปี
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสาม

น้องทั้งสองคนก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังถึงเหตุการณ์ในวันนั้นนะคะ

กำลังนั่งรถสองแถวไปเรียนพิเศษค่ะ
แล้วก็ทีนี้ตรงพอถึงสี่แยกที่เกิดเหตุ
เขามีคนกดกิ่งลงรถ
แล้วทีนี้เพื่อนหนูเขาหันมาเห็นพอดีเขาว่าหมาโดนรถชน
แล้วเขาก็บอกหนูหนูก็หนูก็บอกว่าเออหนูต้องลงไปช่วยนะอะไรอย่างนี้
เพื่อนก็ช่วยดูรถให้แล้วก็มีคนที่เขาขับมอเตอร์ไซค์แถวนั้นนะคะ
เขาก็ช่วยโบกรถให้แบบว่าหนูต้องเข้าไปตอนไหนนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วหนูก็เข้าไปแล้วก็ไปอุ้มหมามาแล้วก็เอามาไว้ข้างทางก่อนค่ะ
แล้วก็คิดไว้ว่าเราจะทำยังไงเหมือน
ใช่ค่ะเปิดตังค์ในกระเป๋าก็มีอยู่แค่ร้อยกว่าบาทมันรักษาหมาไม่ได้
หนูก็เลยแบบคิดไว้ว่าจะเปิดระดมทุนในเฟซบุ๊คค่ะ
แล้วก็แต่ทีนี้มีพวกพี่เขาค่ะสองคนเดินผ่านมา
พี่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวพี่เขาพาน้องเขาไปส่งโรงพยาบาลเองอะไรอย่างนี้
แล้วหนูก็ แล้วแล้วก็ไปค่ะแล้วทีนี้ข้ามไปสักพักก็มีพี่เขาบอกว่า
เดี๋ยวค่าใช้จ่ายทั้งหมดเดี๋ยวแฟนพี่เขาออกให้ค่ะ
แล้วก็พอไปถึงโรงพยาบาลนะคะก็ได้ประมาณสามสิบนาทีค่ะน้องเสีย
เนี่ยค่ะเห็นไหมน้องเขาบอกมีเงินอยู่ร้อยเดียวอะ
ก็จริงแล้ว ก็ ไม่พอที่จะช่วยน้องหมา เขา รู้

อย่างน้อยที่สุดอย่างน้อยก็ช่วยเอาไว้ก่อน
นำน้องหมาออกมาจากถนนก่อนนะคะ
ด้านอาจารย์ถนอมทรัพย์ นูนน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย สอง
ก็บอกว่าทางคุณครูทางผู้บริหารภูมิใจมาก
แล้วก็ชื่นชมน้องนักเรียนทั้งสองคนที่ทำความดีเพื่อสังคมนะคะ
หลังจากเรื่องนี้เป็นข่าวออกไป
ทางมหาวิทยาลัยมหิดลเขามีมติที่จะมอบทุนการศึกษา

จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเลยนะคะ

เข้าเรียนในคณะสัตวแพทยศาสตร์ได้ด้วยนะคะ
ลองฟังเสียงอาจารย์พูดถึงประเด็นนี้ค่ะ
เรื่องนี้ก็ทาง มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
คณะสัตวแพทยศาสตร์
ทางคณบดีแล้วก็ทีมงานของคณะสัตวแพทยศาสตร์

แล้วลงมติว่าจะมีการมอบทุนการศึกษาให้กับน้อง
แล้วก็ให้โควต้า เด็กดีมีที่เรียนนะคะ
เพื่อให้น้องได้เข้าศึกษาต่อในคณะสัตวแพทย์
เพราะว่ามองเห็นแล้วว่าน้องมีความเมตตาต่อสัตว์
ก็เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของการเป็นสัตวแพทย์ที่ดีต่อไป นะคะ
และหลังจากมีการนำเสนอข่าวไปนะคะ

สัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล

ว่าการให้ทุนและโคต้าเรียนต่อสำหรับน้องนักเรียนหญิงทั้งสองคนนี้

รายละเอียดเดี๋ยวจะแจ้งอย่างเป็นทางการให้รู้กันต่อไปนะคะ
หลังจากโพสต์ได้สองชั่วโมงเฟซบุ๊กนี้ก็ถูกลบหายไป
แหล่งข่าวรายหนึ่งบอกว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยอาจจะมีการแถลงข่าวในเรื่องนี้
ถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมยังไง
เดี๋ยวเราจะนำเสนอข่าวให้คุณผู้ชมได้รับทราบอีกครั้ง

ว่าทางคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
คือให้ทุนแล้วก็ให้โคต้าในการเข้าเรียนด้วยนะคะ
แต่เนี่ยพอมันมีเฟซบุ๊กมาโพสต์แบบนี้
คนก็เลยสงสัยว่าเฟซบุ๊คโพสต์จริงหรือเปล่า
หรือไม่จริงยังไงเพราะว่าโพสต์แล้วทำไมลบอะ
ตกลงยัง ไงกัน แน่ ทำไมหาย ไป สองชั่วโมงก็ลบหายไปเดี๋ยวติดติดตามให้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าตกลงแล้วเขาให้ทุนจริงหรือเปล่า
แล้วก็รายละเอียดเป็นยังไงนะคะ